เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ และท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ดิฉัน นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
จากที่ได้มีท่านสมาชิกได้อภิปรายมีข้อซักถาม
ดิฉันขออนุญาตชี้แจงผ่านท่านประธานไปยังท่านสมาชิกรัฐสภา
ก่อนอื่นขอขอบคุณท่านนายกที่ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมภาคบริการและการท่องเที่ยว
เป็นที่มาของข้อเสนอแนะที่ดีจากท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
ซึ่งหลายข้อเสนอแนะอยู่ในกระบวนการแก้ไข
แต่บางส่วนอาจจะยังติดปัญหาข้อกฎหมายที่ต้องใช้เวลาในการแก้ไขให้รอบคอบ
ซึ่งหลังจากที่รัฐบาลได้เริ่มเข้ามาทำงาน
ดิฉันมั่นใจว่าในทุกข้อเสนอแนะและทุกปัญหา
จะถูกแก้ไขอย่างเป็นระบบ
และดำเนินการในเชิงรุกเพื่อสร้างรายได้เข้าสู่เศรษฐกิจ
ภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้อย่างรวดเร็ว

เรื่องปัญหาข้อกังวลเรื่องธุรกิจสีเทา
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ด้านลบของประเทศ

ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ได้ให้ความสำคัญมาโดยตลอด
ทั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะมีการลงนามความร่วมมือ
แก้ไขปัญหาต่างๆอย่างเป็นระบบ
ระหว่างกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาของไทย
และกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวของจีน
โดยบริหารจัดการปัญหาตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำค่ะ
ส่วนในเรื่องของการยกเว้นวีซ่า
ที่กล่าวว่าการยกเว้นวีซ่าเพื่อการกระตุ้นการท่องเที่ยว
จะทำให้คนไทยเสียโอกาสในการทำธุรกิจ
ประเทศจะเต็มไปด้วยธุรกิจสีเทา
มีคนไม่ดีเข้ามาแย่งงาน
ขอแบ่งเรื่องออกมาดังนี้นะคะ

เรื่องธุรกิจสีเทาและธุรกิจที่ผิดกฎหมายทุกประเภท
เป็นเรื่องที่ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
ไม่ว่าจะเป็นความผิดที่เกิดจากประเภทใดก็ตาม

กว่า สองจุดสองสาม ล้านคนที่เข้ามาตั้งแต่ต้นปีนี้
สามารถสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวแล้วกว่า หนึ่งแสนล้านบาท
เราไม่ควรจะเหมาว่าทั้งหมดนั้นน่ะ
เข้ามาทำธุรกิจแย่งคนไทยหรือทำธุรกิจผิดกฎหมายไปเสียทั้งหมดนะคะ
แต่หากว่าเราพบว่ามีการกระทำผิด
เราต้องใช้กฎหมายดำเนินการอย่างเด็ดขาด

การที่นักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้น
จะสามารถเพิ่มโอกาสอีกหลายประการให้กับเมืองไทย
รวมถึงเมืองรองอื่นที่จะเติบโตไปด้วยกันด้วยนะคะ
โอกาสที่เศรษฐกิจและการเงินจะเคลื่อนที่เร็วที่สุดมาจากภาคอุตสาหกรรมบริการและการท่องเที่ยว
ดิฉันขอเรียนว่ากรณีที่มีคนไม่ดีเข้ามารูปในรูปแบบของนักท่องเที่ยวเนี่ย
กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวได้มีมาตรการกวดขัน ปราบปรามและตรวจตานักท่องเที่ยวที่ไม่ดี
โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเข้าสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่
จัดให้มีศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
และจัดให้มีแอปพลิเคชันเพื่อให้นักท่องเที่ยวดาวน์โหลด
เพื่อสามารถขอความช่วยเหลือและแจ้งข้อมูลให้กับตำรวจท่องเที่ยว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน
จึงทำให้การช่วยเหลือการจับกลุ่มการตรวจตราและการป้องกันปราบปรามนักท่องเที่ยว
ที่ไม่ดีนั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากหลากหลายปัจจัยทั้งภายในและภายนอกประเทศ
เรื่องนี้เนี่ยอยู่ในแผนงานของท่านนายกที่ได้แถลงไปแล้วนะคะ
เนี่ยดิฉันคิดว่ามันจะส่งผลให้เราเสียโอกาสในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ
และในมิติอื่นๆที่เป็นจุดแข็งของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
และสุดท้ายค่ะ ขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของรายได้จากนักท่องเที่ยว สาม ล้านล้านบาทที่ได้พูดถึง
หมายถึงว่ารายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้นนะคะ
ซึ่งเพิ่มจาก หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เป็นจุดพีคของเราก่อนที่จะหมดก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของโควิดค่ะ
ท้ายสุดนี้ค่ะ ปัญหาต่างๆที่ได้กล่าวมาเนี่ย
ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาไม่ได้นิ่งนอนใจ
และจะขอทำงานเชิงรุก บูรณาการกับทุกกระทรวงและทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด
เพื่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงการท่องเที่ยว
นำมาซึ่งความยั่งยืนทั้งในเชิงคุณภาพและเศรษฐกิจค่ะ